มันเป็นงานที่ต้องอาศัยความอดทน

เนื่องจากต้องลงไปอยู่กับชุมชนค่อนข้างต่อเนื่องยาวนาน
เมื่อชาวบ้านเขารับรู้แล้วก็เห็นประโยชน์

มันก็จะนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกระบวนการ

ตรงนี้เราเรียกว่าการนำนวัตกรรม

เพราะมันคือพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏเรา
สิ่งต่างๆที่เรากำลังทำอยู่เนี้ย
จะถือว่าเป็นพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
หรือว่าระบบการศึกษาของมหาวิทยาลัยเนี่ยมัน

ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีหรือว่ามันมีหน่วยงาน
ที่ทำหน้าที่ในการจัดการเรียนรู้เนี่ย

สถาบันความรู้มันไม่ได้หมายถึงมหาวิทยาลัย
มันไม่ได้หมายถึงโรงเรียนเพียงอย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยวนี้จะมีติวเตอร์
มีคล้ายๆองค์กรเอกชน

ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานที่ถ่ายทอดความรู้
สร้างประสบการณ์ให้กับผู้เรียน
โดยเขาไม่ได้เปิดในห้องเรียน
แต่เขาสามารถสร้างห้องเรียนเสมือน
แล้วสามารถที่จะเกิดการเรียนรู้กันอย่างมีประสิทธิผล
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สถาบันการศึกษา
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย
ควรจะต้องปรับตัวให้รองรับกับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการแข่งขัน
แต่ว่าการแข่งขันนี้ก็ไม่ได้ทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ย
ลดความสำคัญลดความจำเป็นลงไป
เพราะว่ามหาวิทยาลัยเองเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมาสร้างคอนเทนต์
เพื่อที่จะนำเสนอในสิ่งที่ ผู้ที่จะเรียนเนี่ยต้องการ
มันก็เป็นการแข่งขันกันในในทีเนี่ย
ซึ่งมหาวิทยาลัยก็ต้องดำเนินการนะฮะ
ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่มหาวิทยาลัยกำลังจะทำก็คือ
คือทำอย่างไรสอนแล้วเด็กอยากจะมาเรียนด้วย
อยากจะมาศึกษาอยากจะมาได้รับความรู้จากอาจารย์คนนี้อะไรต่าง
เราจะไม่ได้เป็นวิชาภาคบังคับอีกต่อไปแล้ว

แต่ว่าอาจารย์ก็ต้องปรับตัวต้องเปลี่ยนไปและต้องสร้างคอนเทนต์เป็น
อาจารย์ต้องสามารถสื่อสารเป็น
ถ้าหากว่าเราดำเนินการได้อย่างนี้เนี่ย
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหวาดกลัวว่าไอ้สถาบันต่างๆเนี่ยจะเข้ามาแข่งขัน
เพราะว่าองค์ความรู้ประสบการณ์หลายอย่างเนี่ย
มหาวิทยาลัยมีสามารถที่จะเอาไปถ่ายทอดได้
แต่ละแห่งก็อาจจะมีจุดเด่นเฉพาะด้านอะไรต่างๆ
แต่ว่ามหาวิทยาลัยเราก็มีจุดเด่นของเรา
เราก็สามารถที่จะแข่งขันในโลกของตลาดวิชาออนไลน์ได้ครับ

ซึ่งมีพระราโชบายว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งเนี่ย
ควรจะต้องไปทำหน้าที่พัฒนาท้องถิ่นที่ตั้งของตนเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มากำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงานของมหาวิทยาลัย
เราก็มองเห็นว่าการที่จะลงไปขับเคลื่อนงานพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย
มันจำเป็นต้องได้คนที่มีใจที่จะลงไปทำงาน

นะครับคือเนื่องจากว่างานพัฒนาท้องถิ่นเนี่ย
มันเป็นงานที่ต้องอาศัยความอดทนความยากลำบาก
เนื่องจากต้องลงไปอยู่กับชุมชนค่อนข้างต่อเนื่องยาวนาน
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะต้องหาคนที่จะมาทำงาน
ที่จะขับเคลื่อนงานให้สำเร็จ
ก็เลยเป็นแนวคิดว่างั้นต้องหาคนที่มีสมรรถนะ
มีความตั้งใจในการที่จะลงไปเรียนรู้กับชุมชน
ไปทำงานกับชุมชนท้องถิ่น
ไม่ใช่เป็นการสรรหาอาจารย์มาเพื่อทำงานจัดการเรียนการสอนเพียงอย่างเดียว
นั่นก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่เราบอกว่า
เราจะต้องมีอาจารย์ที่เป็นนักพัฒนา
เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ของเราครับ
คือการทำงานของอาจารย์นักพัฒนาเนี่ยนะครับ
จุดแรกเลยเขาจะต้องลงไปร่วมนะครับกับชุมชน
เพื่อจะวิเคราะห์ปัญหาความต้องการของชุมชนท้องถิ่น
ว่าปัญหาความต้องการที่แท้จริงของชุมชนท้องถิ่นคืออะไร
นะครับเพราะว่าชุมชนเนี่ยจะมีมากมายหลายปัญหา
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไป เรียนรู้ร่วมกับชาวบ้าน
เมื่อชาวบ้านเขารับรู้แล้วก็เห็นประโยชน์
เห็นคุณค่าที่เรานำไปเสนอเนี่ยก็ร่วมมือกันทำนะครับ
มันก็จะนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกระบวนการ

ตรงนี้เราเรียกว่าการนำนวัตกรรมไปให้กับชุมชนท้องถิ่น
ซึ่งจะเห็นว่ามีตัวอย่างหลายอย่างนะครับ
เราทำให้นะฮะครอบครัวที่ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย
กลายเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพนะฮะจากวว.
นะครับก็คือหน่วยงานที่รับรองเรื่องของเกษตรปลอดภัยอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอาไปช่วยชุมชนท้องถิ่นทำให้เขาค้าขายนะครับผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้น
กระบวนการพวกนี้แล้วเนี่ยสินค้าของเขาก็จะขึ้นห้างได้
สินค้าของเขาก็จะได้รับการสั่งจองอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็นำไปสู่การที่เขามีรายได้เพิ่มขึ้น
เรามีชุมชนที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าชุมชน
ซึ่งเราก็ทำมาโดยต่อเนื่อง
ซึ่งให้มหาวิทยาลัยเรารับผิดชอบอีก สี่สิบแปด ตำบล
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จเนี่ยภาพรวมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์
ดูแลตำบลต่างๆเนี่ยก็จะประมาณ หกสิบ กว่าตำบลแล้วครับ
เพราะมันคือพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏเรานะครับ

ส่วนก็คือพาไปเรื่องไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่น
ก็ไปกันลักษณะโครงการให้บริการวิชาการ

ก็คือเราบูรณาการทั้งงานวิจัย

โดยเอาชุมชนเป็นพื้นที่
ในการที่จะให้นักศึกษาเราได้เรียนรู้

ให้อาจารย์เราได้ไปถ่ายทอดเทคโนโลยี
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย
จะถือว่าเป็น พันธกิจสำคัญ